เหตุการณ์ครับเป็นเรื่องราวสยดสยองนะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกเขย
ก็ควงปืนไปต้องการที่จะไปเคลียร์ไปยิงแม่ยายนะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอแม่ยายทำยังไงล่ะ
เจอพ่อตาและน้องเมีย ยิงสองคนนั้นตายนะฮะ
เนี่ยครับ โมโหที่ถูกขวางทางรัก
ก็เลยควงปืนไปยิงตายสองศพมีรายงานเพิ่มเติม
ก่อเหตุเสร็จแล้วไปซุ่มตระเวนดูตามโรงพยาบาล

ถ้าหากว่ามีญาติของผู้ตายมาอีกก็จะยิงอีกนะฮะ

จับได้หรือไม่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ

คือไปหาปืนมาแล้วต้องการจะมายิง เป้าหมายของในเป้เนี่ยต้องการยิงแม่ยายแต่ ปรากฏว่าแม่ยายเนี่ยยังไม่อยู่ตอนนั้นเจอพ่อตากับน้องเมียก็เลยยิงสองคนนั้นก่อน ยิงเสร็จแล้วพ่อตาอายุ สี่สิบหก ปีเสียชีวิต น้องเมียอายุ ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิต นี่นะฮะตรงจุดอืมอืม ค่ะ นี้นะผู้ชายทั้งคู่เลย ตัวของแม่ยายเองอยู่บนบ้านตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ จังหวะที่ได้ยินเสียงดังเหมือนปืนก็
ลงมาจากชั้นบนครับลงมาดูข้างล่างเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตะโกนบอกเฮ้ยพ่อโทรแจ้งตำรวจเร็วเสียงปืนตอนนั้นเธอยังไม่รู้นะฮะว่าผัวเนี่ยถูกยิงแล้ว ด้วยความตกใจไงพอเห็นว่าอ้าวลูกเขยมันถือปืนเข้ามาเดินเข้ามาถึงในบ้านแล้วยิงทั้งผัวเธอทั้งลูกเธอตายเสร็จแล้วเนี่ยวินาทีที่เธอประจันหน้ากับคนก่อเหตุเนี่ยเธอบอกว่าโอ้โหเหมือนลูกเขยมัน อา

ยุ่งครับ ก็เลยส่งลูกสาวไปอยู่ที่เกาะหมาก คือจับแยกกันไม่ให้คบกันจับส่งลูกสาวไปอยู่เกาะหมากสี่ปีกว่า เป้โกรธและแค้นเหมือนถูกกีดกันความรัก ปมแค้นมันเริ่มจากตรงนั้นครับ พอลูกสาวกลับมาจากเกาะหมากมาอยู่กรุงเทพไปคบหากับนายเป้อีกครั้งแล้วรอบนี้ คบกันจนมีลูกอืมอ๋ อค่ะ อา ค่ะ อืมครับตอนนี้ลูก
ความ ตำรวจแค่ให้ลงบันทึกประจำวัน แล้วบอกว่าถ้าเขาโทรมาอีกก็ให้รีบแจ้งตำรวจ
แต่รอบนี้แม่ยายบอกเลย
ก็ไม่คิดว่าที่โทรไปหาคุณตำรวจอีกครั้ง
จะเป็นการโทรไปแจ้งว่าผัวฉันลูกฉันโดนยิงตาย
จากครั้งก่อนคือโทรไปแจ้งแล้วบอกว่าเนี่ยเขามาขู่

ฮะ กำลังคุยกับลูกเลยลูกส่งข้อความมาบอกว่า
มันไปแล้วนะคุณแม่แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปยิงหรือเปล่า

แต่ยังไม่ทันไอ้นี่เลยเราได้ยินเสียงปืนแล้ว
พอได้ยินเสียงปืนสองนัดเราก็เปิดประตูไป
เสียงอะไรพ่อแจ้งตำรวจสิ
เขาก็เงียบไปน่าจะโดนยิงแล้ว
เราก็แล้วจังหวะมันวิ่งขึ้นมาพอดีเลย
เจอประสานหน้าแล้วก็วิ่งหลบเข้าไปในห้องน้ำ

แล้วเราก็ปิดประตูมันก็ถีบประตูหนู

แล้วเขาก็ลูกสาวก็โทรมาเตือนเรา

ว่าเราว่าเนี่ยผัวเขามีปืนแล้วนะ

เราก็ยังไม่อะไรเสร็จปุ๊บ
จนมันโทรมาทางเฟส

โทรมาขู่ว่ามันกับเราต้องตายกันไปข้างหนึ่ง

คือแบบมันขู่ว่าจะยิงในคลิปบอกเลย

เราไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้ว
ให้เขาดำเนินการบุคคลคนนี้ให้หน่อย

เราบอกว่าอ้าวจะรอให้เหตุมันเกิดก่อนเหรอ

เห็นไหมคุณช่วยอะไรเราได้ไหมคุณตำรวจ
บอกว่ามีเหตุอะไรอะเดี๋ยวจะมาถึงที่เลย

เกิด ขอความช่วยเหลือจากตำรวจ

ฟังเสียงสัมภาษณ์ของ เมียและแม่ของผู้ตายนี่คือ
สุดท้ายแล้วเธอกลั้นร้องไห้ไม่ได้นะฮะ
คือทั้งเสียใจ แล้วก็มีความโกรธด้วยนะ
โกรธคนก่อเหตุด้วยแล้วก็มีคำถามว่า

จนตอนนี้เธอเสียทั้งผัวและลูกไปเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักย่านซอยเพชรเกษมหกสิบสาม
กรุงเทพมหานครเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้เองนะฮะ

แล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกสักครั้งหนึ่ง
เนี่ยฮะคุณผู้ชม ดูนะฮะ
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา นี่นะ อา

เนี่ยอันนี้อีกด้านหนึ่งที่จับภาพได้ อื
เขาก่อเหตุแบบนี้เสร็จแล้วมีรายงานข้อมูลเพิ่มเติมครับ
เป็นกระแสข่าวรายงานว่า
ในเป้คนก่อเหตุเนี่ยมีการพูดด้วยนะ

ว่าเดี๋ยวจะกลับไปยิงเมียและลูกของตัวเองด้วย
อกจากนี้มีกระแสข่าวอีกมุมหนึ่งบอกว่า
ในเป้บอกอีกเดี๋ยวจะตามไปเก็บคนที่เหลือให้หมด

ก่อนที่ในเป้จะถูกจับมานั่งคอตกแบบนี้

เขาไปนั่งซุ่มอยู่บริเวณแถวโรงพัก

ดูว่าถ้าหากว่าครอบครัวของผู้ตาย
มาแจ้งตำรวจหรือว่าญาติมาแจ้งตำรวจ

มีข้อมูลอีกว่าในเป้ไปตระเวนดูตามโรงพยาบาล
ว่าถ้าญาติหรือครอบครัวคนเจ็บคนตาย

มีรายงานข้อมูลหนักถึงขนาดนั้นนะฮะ

เมียในเป้กำลัง ท้องลูกคนที่สองอายุเจ็ดเดือนนะท้อง อา

โอ้คือเมียนี่ยังท้องอยู่ด้วยนะ

แล้วผัวไปยิงพ่อของเธอกับน้องชายของเธอตาย
เนี่ยหัวอกคนเป็นเมียเนี่ยจะรู้สึกยังไงล่ะครับเนี่ย
เรื่องนี้ครับทางด้านของผู้การนครบาลเก้ายืนยันว่า
คุมตัวในเป้แล้วเรียบร้อยอยู่ระหว่างการสอบปากคำ

คือเขาแค้นจนทำได้ขนาดนี้
แล้วมันก็ต้องไปดูนะว่าปมแค้น

แต่ก็อยู่กันมาจนมีลูกคนที่ สองแล้วด้วยนะ ครับอืม